ต่อให้จะขยับไปถึงเรื่องผู้สมัครก็ตาม

ว่าการโอนหุ้นมันเกิดขึ้นเมื่อวันที่แปด

ผมเรียนตรงๆเคยออกไปหลายสถานีหลายช่องแล้วนะครับ
เราทราบดีว่าคุณธนาธรเป็นนักธุรกิจ

เราทราบดีว่าถ้าคุณลงมาทำการเมือง
แล้วคุณมีแนวนโยบายอุดมการณ์ที่ชัดเจน

หัวเลี้ยวหัวต่อในทางประชาธิปไตยแบบนี้
ในการต่อสู้กับอำนาจเผด็จการทหารแบบนี้

ถูกตรวจสอบแบบละเอียดยิบแบบนี้
ดังนั้นตอนก่อนที่จะสมัครเนี่ย

นะครับอะไรที่มีปัญหาที่สุ่มเสี่ยง

ดังนั้นวันที่แปดมกราคมจึงมีการโอนกันหลายบริษัทเลย

เราเห็นตั้งแต่แรกแล้วว่าไอ้หนังสือบริคล
สนธิอะไรต่างๆที่ว่ามาเนี่ยนะ

เฮ้ยบริษัททำสื่อบริษัททำสื่อเต็มไปหมดนะ

เราจัดการโอนหมดเลยตั้งแต่ก่อนสมัครนะครับ
เรื่องมันควรจบไปได้ตั้งนานแล้วนะ

ก็ต้องขอเรียกร้องว่าอ้าวอย่างนี้ก็สู้กันเรา

ก็ต้องขอให้คณะกรรมการการเลือกตั้ง

มาตรฐานเดียวกันทั้งสองเรื่องนะครับ

มาตรฐานในเรื่องข้อเท็จจริงนะครับ

คุณก็ต้องเสนอคำร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเหมือนกันนะ

มีสสจำนวนมาก
ที่มีปัญหาเรื่องการเป็นเจ้าของบริษัท

จะทำเหมือนกันไหมข้อที่สองระยะเวลากกตจะเร่งพิจารณาคดีของท่านอื่นๆ
เทียบเท่ากับคดีของคุณธนาธรไหมคดีของคุณธนาธรเนี่ยนะครับ เรามีโอกาสไปให้การต่อกกต.
เมื่อวันที่ สามสิบ เมษายน หลังจากนั้นเราก็คุยกันในคณะกรรมการไต่สวน
บอกว่าเราจะมีเอกสารให้การเพิ่มเติมอีกนะครับ แล้วเราก็ไปยื่นประมาณสัปดาห์แรกนะครับ ช่วงสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคม
แล้วเราก็ยังมีอีกหนึ่งชิ้นเขาก็บอกโอเคยังยื่นได้อีกเรื่อยๆ
แต่อยู่ดีๆจับพลัดจับผลูอ้าวผมก็งงเลยว่าสิบหกพฤษภา มีมติส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญแล้ว

ก็ถ้าเร็วกันแบบนี้ก็ขอเรียกร้องมาตรฐานว่าเร็วให้ได้กับสสทุกคนนะ
แล้วมาตรฐานที่เขาไปร้องเรียนกันเต็มไปหมดเรื่องถือหุ้นสื่อเนี่ย

ผมเรียนจริงๆว่าเราไม่เห็นด้วยนะครับกับการใช้กฎหมายเรื่องลักษณะต้องห้ามเรื่องการถือหุ้นสื่อแบบนี้นะครับ
มันผิดเจตนารมณ์ผิดวัตถุประสงค์
คือ คนคนหนึ่งเนี่ยเปิดบริษัทรับเหมาก่อสร้าง
คนคนหนึ่งเปิดบริษัทขายอาหารสัตว์
แต่หนังสือบริคณห์สนธิดันไปมีข้อหนึ่งเขียนว่าทำสื่อ
แต่กลับโดนว่าเป็นคนครอบงำสื่อ
แต่กับคนอีกคนหนึ่งซึ่งไม่มีหนังสือบริคณห์สนธิอะไรที่ครอบงำสื่อเลยครับ
แต่คู่สมรสเป็นเจ้าของสื่อ

คือใช้กฎหมายให้มันให้มันตรงกับเจตนารมณ์ด้วยเรื่องนี้นะครับ
ผมยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีปัญหานะครับ
พร้อมนะครับในเมื่อจะเดินหน้ากันแบบนี้ก็ไม่เป็นไร
ก็เดี๋ยวสู้คดีกันที่ศาลนะครับ
เราเรียกร้องเพียงแต่ว่ากกตขอให้ใช้มาตรฐานเท่าเทียมกันกับทุกคนนะครับ